ก็เป็นเรื่องไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันล่ะค่ะ
ผู้หญิงวัยสี่สิบเจ็ดปีคนหนึ่งในบุรีรำนะคะ

จะไปขุดหาเกียรติหาขบหาเขียดหากบ เออ หาเขียด

ทีนี้ปรากฏว่าอยู่มีผู้ชาย
ไม่รู้จักนะคะอายุประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปี

รอเวลาที่ผู้ชายคนนี้ถอดกางเกง
แล้วก็เอามือเนี่ยคว้าอันทะ

แต่สุดท้ายค่ะสู้แรงไม่ไหวจริง

ทั้งทุบทั้งตีจนบาดเจ็บสาหัส
เลือดอาบสลบคาทุ่งนาไปเลยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ

มีคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
บุกเข้าไปหวังปล้ำข่มขืนผู้หญิงวัย สี่สิบเจ็ด ปี
แต่ว่าผู้เสียหายขัดขืนและต่อสู้จึงถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณทุ่งนาบ้านศรีคิ้วในอำเภอกระสังนะคะ
นายวีรกิรำผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
หญิงผู้เสียหายเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะว่า
เธอออกไปขุดหากบหาเขียดกลางทุ่งนาห่างจากหมู่บ้านไปประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร

ระหว่างนั้นมีคนร้ายทำทีเข้ามาขอเงินค่ะ
เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้พกเงินติดตัวมาด้วย
พอพูดจบเท่านั้นแหละคนร้ายก็เข้าประชิดตัวเลย
หวังจะปล้ำข่มขืนก็สู้กันอยู่ประมาณนึงนะคะ
แต่เธอรู้ตัวว่าสู้แรงคนร้ายไม่ไหว
ก็เลยโอนอ่อนไปก่อนรอจังหวะที่คนร้ายถอดกางเกง
พอคนร้ายถอดกางเกงเนี่ยเธอก็เอามือคว้าเข้าไปบีบที่อันทะอย่างแรงเลย
บอกว่าคนร้ายเนี่ยร้องเสียงลั่นเลยนะคะ
บอกให้เธอปล่อยเธอก็ไม่ยอมปล่อย
คนร้ายเนี่ยพกมีดมาด้วยอยู่ในย่าม
ก็เลยเอามีดนั้นแทงที่มือของเธอที่บีบอันทะอยู่จนเป็นแผลชะกันเลือดไหลเต็มพื้น
จากนั้นคราวนี้แหละค่ะต่อสู้กันแบบมารุมมาตุ้มเลยอะ
คนร้ายก็คว้าเสียมของเธอได้
แล้วก็เอาเสียมนั้นนะคะทุบมาที่เธอแบบไม่ยั้งเลยนะคะ
โดนหัวแตกแล้วก็โดนที่ตัวอีกหลายต่อหลายแห่งจนเธอสลบไป
นอนเลือดท่วมอยู่กลางทุ่งนา ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ว่าเธอออกมา
จนกระทั่งรู้สึกตัวเองช่วงเย็นค่ะ
ก็เลยค่อยแบกร่างออกมาจากทุ่งนาหาคนช่วยเหลือ
แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านทราบแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบและติดตามจับตัวคนร้าย
ตำรวจสภกระสังลงพื้นที่แล้วนะคะเพื่อเก็บหลักฐานแล้วก็สืบสวนสอบสวนติดตามหาตัวคนร้าย
ข้างในเนี่ยมีอาหารสำเร็จรูปอยู่

แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าตกลงแล้วคนร้ายเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรในการก่อเหตุ
ต้องการชิงทรัพย์หรือว่าหวังจะข่มขืน
เขาบอกว่าพฤติกรรมมันแปลกอะค่ะ
ก็เลยยังไม่สามารถสรุปได้จริงว่าตกลงแล้วที่ทำเนี่ยหวังอะไร
แต่ก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสแล้วนะคะ
หวังว่าจะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพราะเกรงว่าจะไปก่อเหตุแบบนี้กับผู้เสียหายคนอื่นอีก ครับ